เอาดูหน่อยพรุ่งนี้เนี่ยจะขึ้นอีกลิตรละหนึ่งบาทนะฮะ
สำหรับในกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอลนะครับ
ตีห้าพรุ่งนี้นะครับมีผลดีเซลยังเหมือนเดิม

พรุ่งนี้จะลิตรละสี่สิบหกบาทเจ็ดสิบหกสตางค์

แก๊สโซฮอลเก้าห้า สามสิบเก้าบาทแล้วนะลิตรนึงอะ

โซฮอลเก้าสิบเอ็ดนี่ลิตรละสามสิบเก้าบาทเหมือนกัน
อี ยี่สิบ ลิตรละสามสิบแปด
อี แปดสิบห้า ลิตรละสามสิบเอ็ด

พลเอกประยุทธ์จันโอชานมนตรีนะครับ
วันนี้มีประชุมคอรมอ
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามหลังประชุมคอลโมเรื่อง

ราคาข้าวของต่างสินค้าที่มันปรับตัวสูงขึ้นเป็นรายวัน
นายกบอกว่าวันนี้สิ่งที่เราทุกคนต้องเตรียมตัวที่สุด

คือเราต้องเตรียมพร้อมรับมือเรื่องของราคาแพง
เกี่ยวกับพวกพลังงานที่มันแพงขึ้นทุกวัน

ในส่วนของรัฐบาลก็จะหามาตรการที่เหมาะสมในการดูแล

ลุงตู่บอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ถ้าราคามันยังแพงยืดยาวออกไป
การดูแลก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ก็ต้องหันมาช่วยรัฐบาลบ้าง
หันมาช่วยประเทศชาติกันบ้าง